ต่อกันที่เรื่องของการวางแผนล่อซื้อกัญชา
เป็นการล่อซื้อกัญชาจากบัณฑิตจบใหม่
มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดสงขลา
ของกลางที่เขายึดได้กัญชาครึ่งกิโลกรัม
โดยเขาสารภาพว่าการซื้อขายกัญชาเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องโทรเรียกนะคะตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมาเลย
เพื่อที่จะเข้าใจกันได้อย่างชัดเจน
ว่าจะซื้อที่ไหนส่งอย่างไรค่ะ
เนี่ยเป็นนาทีที่ชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.หาดใหญ่
หรือว่าชุดตะวันร่วมกับชุดสืบสวนภาคเก้า
วางแผนล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มนายอัธพล
ชัยชนะเป็นเอเย่นค้า

จากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งเลยนะคะ
มีการนัดส่งมอบของเป็นกัญญากัญชาอัดแท่ง

นัดส่งกันที่บริเวณถนนนิพัฒน์สงเคราะห์

และสามารถจับกลุ่มพร้อมยึดของกลางได้แบบที่เห็นเนี่ยนะคะครึ่งกิโลกรัม
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปขยายผลที่บ้านพักต่อ
บ้านพักเขาอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่
กัญชาได้อีกครึ่งกิโลกรัม
รวมทั้งยาแก้ไอใบกระท่อมสดน้ำต้มใบกระท่อมอีกจำนวนหนึ่ง
สอบสวนนายอัธพลรับสารภาพว่าสั่งยาเสพติดที่เจ้าหน้าที่ยึดมาได้ทั้งหมด
เครือข่ายค้ายาเสพติดคือซื้อต่อมาอีกทีหนึ่ง
ซึ่งในการซื้อขายยาเสพติดนะคะมีการตั้งลายกลุ่ม
ซื้อขายยาเสพติดกันโดยเฉพาะและรู้กันเฉพาะในกลุ่มเท่านั้น
อยากรู้เหมือนกันนะเขาตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไรนะคะ
สำหรับการจับกลุ่มผู้ต้องหารายนี้เจ้าหน้าที่ได้ขยายผลมาจากการจับผู้ต้องหาสอง
คนไปก่อนหน้านี้ซึ่งให้การซัดทอดว่ารับยามาจากนายอัธพล
โดยหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะสืบสวนขยายผลนะคะจากนายอัธพลนี่แหละ
เพื่อที่จะติดตามจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดกลุ่มนี้ต่อไป
น่าจะไม่ยากนะเพราะว่ามีไลน์แล้วก็มีลายชื่อไลน์ของทุกคนด้วย นะครับ